คุณแน็ตอนิพรนะคะต้องบอกว่าเป็นนางเอกเป็นนางงามสู้ชีวิตค่ะ

พูดตรงมีรายได้ทำไมโดนยึดบ้าน

แต่ว่าท้ายที่สุดก็คือเอาชื่อไปอ้างอะไรเป็นคดีความว่าไป

บ้านที่คุณตาคุณยายอยู่โดนยึดไป

พี่หนูเกิดมาจากศูนย์หนูก็พร้อมลุยตลอดค่ะ

แล้วต้องบอกว่าคนดีคนกระตันอยู่อย่างเธออย่างที่เห็นคุณผู้ชม
งานเดินแบบงานนางแบบอะไรก็เยอะ
ละครล่าสุดปังมากบอดี้การ์ดหมอลำเรื่องนี้แซ่บม่วนมากคุณผู้ชม
คือในเรื่องคือเธอรับบทเป็นคุณครูนะไม่ได้พูดอีสานหรอกนะคะ

แต่พอมีเพลงอีสานเปิดมาเมื่อใด

ผ้าม่านกั้นตึ้งตึ้ง

คือแน็ตเนี่ยไปขอภูมิกับพี่ทงชัยเนี่ย

ได้ผลนะใช่ใช่ แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่ง พอตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึง ซ้อมนานไหม โอ้

เราเรามีแค่ท่าแบบท่าเมนอยู่สามท่า
ถ้าให้เชิญชวนเป็นภาษาอีสานได้บ่ค่ะ

ฝากติดตามละครบริการหมอลำนำเลยค่ะ
ยังไงนะเซิร์ฟยังไงนะ ผ้าม่านกั้นตึ้งผ้าม่านกั้นผ้าม่านกั้น ผ้าม่านกั้นตึ้ง

นานไหมหรือไม่ได้ซ้อม

ก็นี่แหละค่ะก็คนดีต้องสนับสนุน

ใช่จ้างงานน้องเยอะแล้วน้องก็น่าเอ็นดูด้วยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจสู้สู้เท่านั้นนะคะน้องแน็ตค่ะ